ทีนี้มาดูคดีเด่นที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ในปีที่ผ่านมามีหลายคดีที่ประชาชนให้ความสนใจนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้มีการรวบรวมคดีฮือฮา
คดีที่ถูกจับตามองติดตามได้ในที่สุดแห่งคดีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
เจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้แย่มากครับ

เค ขอบคุณนะครับ
เปิดศักราชด้วยประโยคดราม่าขอความเห็นใจ
แต่สุดท้ายความจริงคือสิ่งที่เห็นด้วยตา
จนได้รับฉายาดีเจเก่งเกียร์อา
และอีกคดีส่งท้ายปีที่สร้างวลีสนั่นโซเชียล
กราบรถกูของน็อตอัครนัท
เป็นอีกหนึ่งคดีที่อารมณ์ชั่ววูบทำชีวิตเปลี่ยน
อย่างไรเสียเมื่อคิดได้กลับตัวกลับใจ
สังคมไทยอย่าลืมให้โอกาสคนล้มอย่าข้าม
ส่วนคดีรถเบนท์ซิ่งแหกด่านเก็บเงิน
มาเฉียวชนเก๋งฟอร์ดไฟลุกท่วม
เป็นเหตุให้สองนิสิตปริญญาโทเสียชีวิต
ก็เป็นเรื่องที่สังคมจับตาว่ากฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่

รุมทำร้ายชายพิการขายขนมปังจนเสียชีวิต
ที่หนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหาเป็นลูกตำรวจ
ขณะที่ยังมีคดีการเสียชีวิตหลายคดีที่สะเทือนใจ

เริ่มจากเจ้าคุณสนอเจ้าอาวาสวัดสะเกตกระทำอัตวินิบาตกรรม

พนักงานสอบสวนชำนาญการพิเศษสนเทียนทะเล
ผูกคอเสียชีวิตหลังการปรับโครงสร้างตำแหน่งพนักงานสอบสวน
เหตุสารไพโรเจนจากระบบดับเพลิงทำงาน
ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่จนมีคนหมดสติเสียชีวิตแปดคน
รมหาวิทยาลัยดังก่อเหตุยิงเพื่อนอาจารย์ด้วยกันดับสองศพ
ก่อนตำรวจพบตัวและเกลี้ยกล่อมนานหลายชั่วโมง
แต่ตัดสินใจจบชีวิตด้วยปืนของตัวเอง
ระเบิดเจ็ดจังหวัดภาคใต้สร้างความตื่นตระหนก
เพราะเป็นการขยายพื้นที่ก่อเหตุเพิ่มขึ้น
และคดีการผูกคอเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล
นอกจากนี้ยังมีการดำเนินคดีสำคัญที่ต้องสู้กันยืดเยื้อ
และต้องจับตาดูจุดจบเช่นคดีพิธีกรข่าวชื่อดัง
ถูกตัดสินจำคุกจนต้องขอยุติบทบาทหน้าจอ
เพื่อรอพิสูจน์ความบริสุทธิ์
บุกจับพันตำรวจโทบัญญินพร้อมอดีตโบรกเกอร์สาว
ผัวพันคดีฆ่าและโอนหุ้นเสียชูวงคารีสอร์ทอำเภอปากช่อง
ทิ้งท้ายด้วยการปรากฏตัวของคุณหญิงกำมะลอที่ฟ้องร้องคนรับใช้
จนถูกสาวไส้ดำเนินคดีกราวรูด
และยังพ่วงไปถึงพี่สาวต่างมารดาที่แอบอ้าง
และถูกดำเนินคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ด้วยเช่นกัน
เหล่านี้ล้วนเป็นคดีดังที่สังคมสนใจในรอบปีที่ผ่านมา
และมีหลายคดีที่ยังเป็นมหากาพย์ร้อนแรง
ต้องติดตามต่อในปี สองพัน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน